ดูอีกเรื่องหนึ่งฮะเรื่องนี้ต้องเอามาเสนอเลยนะครับ
เพราะว่าไม่น่าเชื่อนะครับว่ายังมีคนที่หลงเชื่อแล้วก็ตกเป็นเหยื่อของมิจฉาชีพพวกนี้อยู่
อันนี้ไม่ใช่เรื่องความเชื่อเรื่องคุณสัยทำเวทมนต์อะไรเลย
แต่เป็นเขาเรียกอะไรอะความเชื่อความโลภความหลงอะไรล้วน
ชื่อว่านางสกุลกวกขุนทศนะฮะ
คุณป้าไปแจ้งความกับตำรวจสพด่านขุนทศจังหวัดนครราชศรีมาว่าถูกคนร้ายเนี่ย
หลอกเอาเงินกับทรัพย์สินไปนะ
ซึ่งมุมหนึ่งก็ต้องขอบคุณคุณป้าที่มาแจ้งความ
จะได้เป็นอุทาหรณ์ให้กับคนอื่นด้วยนะครับ
ดูทรัพย์สินก่อนนะฮะแล้วเดี๋ยวรอฟังนะครับว่าคุณป้าเนี่ย
ถูกหลอกยังไงถูกหลอกจากแก๊งพระทุดงนะครับท่านผู้ชมครับ
ทรัพย์สินที่ศูนย์ไปเนี่ยนะฮะเงินสดห้าหมื่นบาทนะครับ
สร้อยคอทองคำน้ำหนักสองบาทหนึ่งเส้น มีพระเครื่องหลวงพ่อคูณเลี่ยมกรอบทอง
น้ำหนักหนึ่งสลึงอีกหนึ่งองค์รวมแล้วเป็นเงินเนี่ย
แสนกว่าบาท ไม่น้อยนะฮะแสนกว่าบาทนะครับ
เรื่องราวเป็นแบบนี้ครับทุกผู้ชมครับ นางสกุลเนี่ยบอกว่าอย่างนี้
เมื่อสี่ห้าวันก่อนเกิดเหตุเนี่ยนะมีสามีภรรยาคู่นึง
ไปขอซื้อผักที่บ้านที่บ้านขายผักคุณเขียนมาสอนคุณผู้ชม
นะทีนี้ก็ชวนคุยนะแล้วก็ชวนคุยนะชวนคุยกันบอกเนี่ย
โอ้โหเพิ่งถูกรางวัลนะถูกลอตเตอรี่มาหลายแสนบาทเลย
นะแล้วก็เอาเหรียญห้าบาทเก่าที่มีรูปครุฑเอามาให้ดู
บอกว่าเนี่ยเหรียญเนี่ยเอาไปให้พระทุดงท่านปลุกเสก
ทำเลขให้นะครับ ป้ามีไหมล่ะ เหรียญห้าบาทที่มีรูปครุฑแบบเนี้ย
ถ้ามีเนี่ยเดี๋ยววันหลังเดี๋ยวพาไปทำรับรองถูกลอตเตอรี่
ถูกหวยแน่นะครับได้เลขดีแน่ ก็เลยแลกเบอร์โทรศัพท์กันไว้นะ
จากนั้นโทรคุยกับสามีภรรยาคู่นี้คุยกันทุกวันนะ
ซึ่งคู่นี้นะคงเป็นคนร้ายแล้วล่ะเป็นมิจฉาชีพแล้วล่ะ
ฝ่ายผู้หญิงเนี่ยฝ่ายเมียเนี่ยเขาบอกว่าชื่อดาวนะครับ
จากนั้นวันที่สิบสองธันวาคมที่ผ่านมาครับทุกผู้ชมครับ
วันเสาร์ที่ผ่านมานะ ป้าสกุลนะ บอกว่าสองสามีภรรยาเนี่ย
ก็มาหานะครับก็นัดกันแล้วพาไปหาพระทุดง
ที่แถวแถวป่าชุมชนโคกบึงปลือบ้านหลุงในพื้นที่หมู่หนึ่งตำบลสะจระเข้
อำเภอด่านขุนทศจังหวัดนครราชศรีมานี่ฮะสภาพที่เกิดเหตุเป็นลักษณะแบบนี้
ไปถึงเนี่ยจอดรถข้างถนนเดินเท้าเข้าไปในป่า
ลึกประมาณหนึ่งกิโลเมตรครึ่ง ไปถึงเจอพระสงฆ์รูปหนึ่ง
นั่งอยู่ที่แคร่ไม้รังนะฮะ แล้วด้านหน้าพระเนี่ย
มีรอยกวาดลักษณะเป็นลานกว้างประมาณสี่ห้าเมตรนะฮะ
นี่รังไม้แบบนี้นะฮะพระสงฆ์นั่งอยู่
แล้วก็มีลักษณะลานดินที่ทำเป็นลานเอาไว้นะครับ มีจอมปลวกขึ้นอยู่ที่ต้นไม้ด้วย
ลักษณะจอมปลวกมีรอยแป้งแบบรูปไล้แบบขาวโพลนเลยนะ รอบๆจอมปลวกมีทูบปักที่พื้นดินอีกเยอะเลย
คล้ายกับมีคนมาขอเลขเยอะค่ะเหมือนกับโอ้โหศักดิ์สิทธิ์มากนะ
มีกล้วยดิบมีดอกไม้มีผ้าขาวอะไรแบบเยอะแยะไปหมดนะฮะ พระสงฆ์รูปนั้น
บอกให้ป้าสกุลเนี่ย นั่งลงตรงลานกว้างแล้วก็ถวายขันครูที่เตรียมมาใส่เหรียญห้าบาทรูปครุฑลงไป
ค่าครูอีกห้าร้อยบาท แล้วพระก็ทำพิธีแบบลักษณะปลุกเสกอยู่นานนะครับ
ให้ป้าเนี่ยนั่งพนมมือหันหน้าไปทางจอมปลวกพอปลุกเสกเสร็จนี่ฮะ
ป้าแกทำให้ดูนะฮะปลุกเสกเสร็จปุ๊บพระบอกป้าว่าโอ้โหป้า
โยมเลขเนี่ยเห็นชัดเลยนะ แต่มันมีบางสิ่งบังตาไว้
ตอนนี้โยมยังเอาขันครูกลับบ้านไม่ได้ ฝากเอาไว้ที่พระก่อน
วันพรุ่งนี้กลับมาอีกครั้งมารับขันครูแล้วเตรียมพัฒนาหารเพลงเนี่ย
มาถวายพระด้วยนี่ฮะป้าก็กลับไปบ้าน
เช้าวันต่อมาป้าไปใหม่ก็อยากจะได้เลขเด็ด
เหมือนที่สามีภรรยาคู่นั้นบอกที่ถูกมาหลายแสนเลยเนี่ยนะฮะ
ป้าทีนี้ไปกับญาติอีกห้าคนแล้วก็สองสามีภรรยาคู่นี้ด้วยนะครับ
ตามนี้เลยนะครับท่านผู้ชมครับไปถึงเนี่ยก็เจอพระที่เดิมนะครับ
พระบอกว่าเดี๋ยวปลุกเสกให้อีกครั้งหนึ่งรับประกันว่าวันนี้เนี่ย
ได้เลขเด็ดแน่นอนแล้วถูกแน่งวดสิบหกธันวาคมที่จะถึงนี้เนี่ย
โยมไปทุ่มให้สุดตัวเลยนะ การันตีเลยว่าถ้าไม่ถูกนะ
กลับมาเอาเงินคืนจากพระเลย อ่าถามว่าเอาเงินคืนจากไหน โอ้โห
ทุ่มให้สุดตัวอ๋อพระมีเงินฝากทกศไว้สี่แสนกว่าบาท
อืมแต่มีข้อแม้อย่างงี้ถ้าโยมอยากถูกมาก
โยมต้องใส่เงินลงในขันครูมากมาก ป้าสกุลแกก็ยอมรับ อื
แกก็อยากถูกเยอะก็อยากได้เลขเด็ดอยากจะถูกมาก
เงินสดห้าหมื่นบาทใส่ขันครูนะสร้อยคอทองคำที่ใส่มาถอด
รวมแล้วเนี่ยแสนกว่าบาทใส่ขันครูเสร็จปุ๊บ
พระทุดงนะทำพิธีปลุกเสกเหมือนเมื่อวานเลยนะ
เอาผ้าขาวคลุมขันครูเอาไว้ แล้วคืนขันครูให้กับป้าสกุล
ป้าสกุลก็อุ่นใจ เอาเงินที่เราลงไปสร้อยอะไรลงไป
มันก็อยู่ในขันนี่แหละใช่ไหม
แต่พระบอกว่าโยมเลขเด็ดเนี่ยมันอยู่ในขันครู
แต่ยังเปิดไม่ได้นะ กลับถึงบ้านเมื่อไหร่ค่อยเปิด

อ่าเดี๋ยวมันเลขมันเคลื่อนอ่าแต่เดี๋ยวก่อนก่อนจะกลับบ้านเนี่ย
เราต้องไปถวายเพลพระที่วัดป่าด่านขุนทศแถวนี้ก่อน
เดี๋ยวไปรถคนละคันนะโยมไปรถกันคันหนึ่ง
เดี๋ยวอัตมาไปกับสองสามีภรรยาคู่นี้
ก่อนจะเดินออกจากป่าเนี่ยก็
แยกย้ายกันไปนะครับจุดจอดรถก็ห่างจากป่าที่เดินเข้ามาเนี่ย

บอกเดี๋ยวตามไปไปเจอกันที่วัดป่าด่านขุนทดนะไปถวายเพลพระก่อนแล้วกลับบ้านไปเปิดขันครูเนี่ยได้เลขเด็ดแน่นางสกุลก็ไปไปถึงไปถึงวัดคุณเขียนมาสอนท่านผู้ชม รอถวายเพลพระอยู่นานเอ๊ะทำไมพระกับสองสามีภรรยาคู่นี้
โทรไปหาปิดเครื่องหนีฮะ
ทีนี้ติดต่ออะไรก็ไม่ได้เริ่มเอกใจโดนหลอกหรือเปล่า
ไปเปิดขันครูฮะ เงินยังอยู่ไหมคะ?
แทบเป็นลมฮะไม่อยู่เลยครับไม่มีเลยฮะ
ทั้งเงินทั้งสร้อยทองทั้งพระเลี่ยมทองนะครับ
มีแต่เศษกระดาษแบบซองขาวมีเศษกระดาษอัดไว้สองแผ่นน่ะ
เขียนตัวเลขเอาไว้ให้ ไอ้ตัวเลขอะยังอยู่นี่ไง
นี่ไงเหลือแค่นี้ฮะเขียนตัวเลขเอาไว้ให้
สีแดงตัวโตแต่ทรัพย์สินต่างที่ลงที่ขันครัวไว้เนี่ยไม่อยู่เลยครับ
บอกคนอื่นระวังเด้อถ้าพวกนี้ไปนะอย่าพากันเชื่อ
คนผู้หญิงน่ะไปคนไปขนาดตาก็ไม่ไม่เท่าไร
เป็นพระ จะเป็นพระปลอมหรือกับพระจริงก็ไม่รู้
จ้ะแล้วทีนี้ก็คนทายกอีกคนหนึ่งเตี้ย
มีคนถ่ายรูปไว้ไหมคะ ไม่มีเลย ไม่ได้ทำอะไรจักอย่างเลย
สพด่านขุนทศนะครับบอกว่ากำลังเร่งติดตามตัวแก๊งต้มตุ๋นกลุ่มนี้อยู่นะครับ
ตอนนี้กำลังไล่เช็คกล้องวงจรปิดหลายจุดนะเผื่อจะเจอเบาะแสนะฮะ
แต่ทีนี้ปัญหามันก็คือว่าทางป้าคนเสียหายเนี่ยแกจำอะไรเกี่ยวกับคนร้ายไม่ได้เลย
แต่ก็มีข้อสงสัยที่ผิดปกติบางอย่างนะฮะก็คือผู้เสียหายเนี่ยเขาไปกันสี่ห้าคน
ทำไมไม่มีใครจำอะไรได้เลยคือความจริงผู้เสียหายเนี่ยน่าจะเอะใจตั้งแต่ถูกพาเข้าไปในป่าลึกแล้วนะครับ
ที่ตำรวจบอกนะ แต่เอ๊ะมันยังไงหรือมันมีบางอย่างที่บอกตำรวจไม่หมด
ตำรวจบอกว่าก็ยังมีข้อสงสัยอยู่หลายประเด็นแต่ยังเปิดเผยอะไรมากไม่ได้กว่านี้
ตำรวจบอกนะครับเดี๋ยวค่อยๆไล่แกะไปนะครับ วันนี้ทีมข่าวไทยรัฐทีวีเราไปที่บ้านหนองแวงนะครับ
ที่เป็นบ้านของคุณป้าสกุลเนี่ยนะฮะ ป้าแกก็ยังยืนยันเหมือนเดิมนะ แกยืนยันเหมือนเดิมนะครับ
ถูกแก๊งพระทุดังพระทุดงเนี่ยส่งสองสามีภรรยาเนี่ยมาหลอกจริง
ทำทีเป็นนายหน้าเนี่ยมาตีสนิทก่อนทำทีมาขอซื้อผัก
สองสามีภรรยาเนี่ยบอกว่ามีอาชีพขายรถจักรยานสองล้อเงินผ่อนนะ
แล้วก็เพิ่งกลับมาจากเก็บเงินค่างวดจักรยานก็ผ่านมาก็มาซื้อผัก
แล้วก็พูดคุยหลายเรื่องจนถึงเรื่องหวยนะแล้วก็บอกว่ามีพระทุดงเนี่ยปลุกเสกเลขให้
วันที่ถูกหลอกเนี่ยฝ่ายผู้หญิงเนี่ยบอกว่าชื่อดาวนะ
แล้วก็มาบอกโอ้โหเนี่ยเห็น หลานของป้าแล้วก็รักเลยเหมือนลูกเหมือนหลานเขาเลยนะครับ
เดี๋ยวเสร็จจากพิธีปลุกเสกเนี่ยจะเอาจักรยานเนี่ยมาแจกให้หลานสองคนคนละคันด้วย
ป้าแกบอกแกก็เคลิ้มไปหมดนะดูเหมือนกับว่าสองสามีภรรยาคู่นี้เนี่ยเขาดีจริงนะครับ
ยาน สงสัยจะกลุ่มเดียวกันนี่แหละ มาชักชวนเขาให้เอาแบงค์นะ เป็น
ธนบัตรฉบับละสิบบาทบอกว่ามีไหมนะเอาไปปลุกเสกเลขกันแต่ตอน
นั้นเขาไม่สนใจกลุ่มนี้ก็เลยไปชวนอีกคนนึงชื่อนายหนูค่าย
ศรียุหะอายุห้าสิบสี่เป็นน้าชายของเขานะครับนายหนูค่ายเล่าให้เราฟัง
นะครับบอกว่าลักษณะเหมือนกันเลยรถกระบะมาจอดหน้าบ้านผู้ชาย
คนหนึ่งผู้หญิงคนนึงแล้วมีเด็กคนนึงสามสี่ขวบเดินมาที่บ้านทำ
ทีเหมือนกับชวนคุยแล้วก็ถามว่าเออมีแบงค์สิบบาทไหมเป็นแบงค์
เก่าอะแบงค์สิบบาทอะก็บอกว่ามี แล้วชายหญิงสองคนนี้บอกอขอดู
หน่อยโอ้โหพี่อย่างนี้เนี่ยต้องไปทำเลขเด็ดกันแล้วนะไปทำพิธีหา
เลขเด็ดกันไหมที่บ้านหนองบัวตะเกียดอยู่แถวแถวด่านคุณทศ
นี่แหละทำพิธีกับพระ อ่าแต่ว่าวันนั้นเนี่ยลุงแกไม่ว่างก็เลย
บอกว่าเอาธนบัตรไปทำเองก็ได้มา แล้วค่อยโทรมาบอกแต่ชาย
หญิงคู่นี้บอกว่าไม่ได้เจ้าของต้องไปเองนะต้องไปเป็นคู่
พิธีกันจึงจะขลังพรุ่งนี้ก็ได้นะ เดี๋ยวพรุ่งนี้ไปไหม ตน
ก็เลยอยากทดลองนะครับวันรุ่งขึ้นก็คุยกับเมียกับญาติ
ญาติหลานว่าจะไปกันแต่ไม่มีใครว่างเลย ก็เลยไม่ได้ ค่ะ
ไป ก็เลยไม่รู้ว่าสุดท้าย คู่นี้เนี่ยเลยไปต่อบ้านป้าสกุล
ต่อหรือเปล่าแต่ป้าแกไปไงค่ะป้าแกไปทีนี้ก็เรียบร้อยเลยฮะ
แสนกว่าบาท โอ้โหเดี๋ยวนี้มิจฉาชีพมาหลากหลายรูปแบบจริงๆต้องครับ